สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ เยอะ ให้เยอะ
ทำไมต้องถือไมค์ไว้อย่างนั้นทำไมไม่ใส่
ก็วิ่งมาตอนที่เมื่อกี้นี้เขา

ยาสมุนไพรนี่แหละ

จะได้อ่านให้เห็น จะได้อ่านให้เห็น อุ๊ย ดัดจริตขึ้นทุกวัน ได้ใครผู้จัดคนหนึ่ง

ไก่วลา อืมโอเค จริงเหรอ ถ้าลื้อก็จะเป็นอย่างนี้เป็น ไก่วลา

เอามาเตือนท่านผู้ชมก่อนตอนนี้นะคะ

หอบฝนมาถล่มไทยเลย
จะตกหนักมากตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะ
ก็เป็นการประกาศฉบับที่ห้าแล้วนะครับประกาศทุกวันเลย
แล้วก็ทุกเย็นเนี่ยเขาก็จะมาตามนัดทุกครั้ง

ก็อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
มีพายุที่มีศูนย์กลางอยู่ห่างจากประเทศจีนเนี่ยเอ้ยประเทศเวียดนามเนี่ยนะ
นิดเดียวเองแค่สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรเอง
แล้วก็จะเข้าถึงประเทศเวียดนามในวันพรุ่งนี้
แล้วความเร็วสูงสุดของลมนี้ก็คือ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

อ่อนกำลังแล้วก็ยังหนักอยู่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ธรรมดา
แล้วตอนนี้เนี่ยทางฝั่งพม่าก็เป็นหนักมาก
พายุฝนหนักมาก หนัก
หนักเลยท่วมแบบเละเทะเลย
คือตอนนี้เรารอทั้งสองฝั่งที่จะกระหน่ำเราเลยนะฮะ
ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกชุกหนาแน่น
และจะมีฝนตกหนักมากหลายพื้นที่
โดยพื้นที่รับผลกระทบจะมีดังนี้นะคะ

ทางภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกเนี่ยจะฝนตกหนัก
ส่วนวันถัดไปก็คือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เนี่ย

คือเหนือตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกเนี่ย

ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก

บางทีมันไม่ทันเห็นหรอกว่าน้ำแดง
แล้วก็ภาคใต้ก็มีกำลังก็มีพายุที่มาจากทางอันดามันก็มีกำลังแรงมาก
ตอนนี้พม่าท่วมหนักอยู่อย่างที่บอกนะฮะ
แล้วก็พายุก็จะทำให้มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
แล้วก็เรือเล็กเนี่ยควรงดออกจากฝั่งในวันนี้
ในวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ครับผมนะฮะอ้าว โอเคก็เมื่อกี้
ต้องดื่มน้ำเพราะยังเมื่อก่อนเข้าไปอ่านในพันทิพย
มีบอกเอ๊ะทำไมรายการนี้มีการดื่มน้ำได้ด้วย

จริงแล้วกินน้ำเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์ของเรา
เราต้องกินเราต้องกินขนมเนี่ยเราก็ต้องกิน

ทางโทรศัพท์บางทีเราก็กดเพื่อที่จะหาข้อมูลเลยว่า

มีข่าวที่เราจะต้องคอยอัปเดตอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ท่านผู้ชมค่ะข่าวมันอยู่ในอินเตอร์เน็ตมากกว่า

แต่สรุปแล้วคือเราไม่ค่อยมีมารยาทกัน
นั่นแหละ นั่นแหละดีช่วยสรุปตัวเองด้วย

คุณแม่วันนี้อึดอัดใจอะไรมาคะมาระบายใส่น้อง
สบายสบายดีสบายนี่
มาเรื่องนี้นะฮะกำลังร้อนฉ่าเลยในโลกออนไลน์
จนเสียชีวิตนะฮะโรงพยาบาลบอกนะครับ
บอกว่าทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วนะฮะ
โรงพยาบาลนะครับได้มีการแจงปมโลกออนไลน์
แชร์เรื่องให้เด็กปวดท้องรอจนกระทั่งเสียชีวิตนะ

ชี้นะครับเด็กมีการเลือดเส้นเลือดใหญ่ที่หน้าอกแตกนะ

จากกรณีที่โลกออนไลน์นะแชร์เรื่องราวชวนหดหู่นะจาก เฟซบุ๊ก แห่งแห่งหนึ่งนะ
ที่เผยเหตุการณ์นะครับที่น้องนิวเด็กชายที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการปวดท้อง
ว่าทางโรงพยาบาลกลับให้รอไปก่อน
สุดท้ายต้องเสียชีวิตเพียงเพราะไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ตั้งแต่เนิ่นนะฮะจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี
โดยในแพทย์ประจักษ์วัฒนกูล
ท่านเป็นในแพทย์เป็นใน
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีเนี่ยนะฮะก็ร่วมกันแถลงนะฮะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยในแพทย์
แต่ไม่ดีขึ้นโดยมาถึงโรงพยาบาลพระจอมเก้านะครับ

ประเมินอาการแรกสำหรับรับส่งผู้ป่วย
พบแผนกอายุรกรรมนะครับ ตรวจเบื้องต้นนั้นมีอาการปวดท้อง ดูแล้วสงสาร
ตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะฮะด้วยเอ็กซเรย์ช่องท้อง
พบว่ามีความผิดปกติของฟิล์มที่ช่องท้องนะครับ

ขณะรอปรึกษาแพทย์ผู้ป่วยมีอาการเป็นลม
สัญญาณชีพเปลี่ยนจึงย้ายไปรักษาฉุกเฉิน
ที่ห้องตรวจฉุกเฉินพบว่ามีภาวะช็อก
แก้ไขภาวะช็อกและปรึกษาแผนกศัลยกรรม

ทางด้านในแพทย์ประจักษ์ก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติม

ให้สารน้ำแล้วก็ตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม
เมื่อได้ผลเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์พบผู้ป่วย

เกินศักยภาพของโรงพยาบาลพระจอมเก้า
ก่อนวางแผนส่งต่อให้ผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพ
แต่ผู้ป่วยเกิดอาการช็อกแล้วก็หยุดหายใจซะก่อนนะ

ใช้เวลาตั้งแต่มาจนถึงสิ้นสุดการรักษา
เป็นเวลานะฮะสามชั่วโมงกับอีกแปดนาที

จำเป็นต้องให้แพทย์เฉพาะทางตัดสินใจ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องนำผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลอื่นคุณผู้ชมครับ
แต่ปรากฏว่าเพียงสามนาทีต่อมาน้องได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ภายในห้องฉุกเฉินรวมระยะเวลาการรักษาทั้งหมด
ที่ทางโรงพยาบาลพระจอมเก้าประมาณไว้คือ สาม ชั่วโมงอย่างที่บอกไปแล้วนะ
ทางญาติเองไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

โรงพยาบาลก็ได้แจ้งแก่ทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ที่เป็นผอของโรงพยาบาลพระจอมเก้า

อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะพระจอมเกล้าเพชรบุรีนะฮะ
กระบวนการรักษาผู้ป่วยทางทีมแพทย์ได้ดูแล

แตกซึ่งโรคดังกล่าวนี้เป็นโรคที่มีความรุนแรงอย่างมากนะฮะ
เหมือนท่อประปาขนาดใหญ่แตกแล้วก็น้ำทะลักออกมา

แล้วก็อาการของน้องก็ซุดอย่างรวดเร็วนะฮะ
อันนี้พี่ด้วยความเคารพคุณหมอนะคะพี่สงสัยว่า
ก่อนที่จะเจอเนี่ยคือไม่มีใครมาตรวจหรือเปล่าว่า

คืออาการที่น้องเขาผมเชื่อว่าในมุมของผมนะฮะ
ในมุมผมเองผมเชื่อว่าน่าจะมีการวินิจฉัย

เพราะว่าไปโรงพยาบาลแรกเนี่ยน้องปวดที่ลิ้นปี่
หมอดันไปคิดว่าเป็นโรคกระเพาะก็รักษาแบบโรคกระเพาะ
แต่อย่าลืมนะคนที่เป็นโรคหัวใจ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะมีการวินิจฉัยที่ดีกว่านี้

คือบางทีบางคนเนี่ยหลายคนที่ผมเห็นเนี่ยอย่างคนที่ผมรู้จักไปเนี่ย

ส่วนแขนเนี่ยน่าจะเกิดการแบบกล้ามเนื้อนู่นนี่
ปรากฏไม่ใช่มันเป็นสัญญาณเตือนภัยว่า
คุณเนี่ยหัวใจกำลังขาดเลือดกล้ามหัวใจขาดเลือด
ตายสุดท้ายตายตายเลย
กลับมาบ้านประมาณสักสองชั่วโมงตายเลย

แล้วอันนี้คุณไปสืบมาไง?
คือกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะในรายการของเรา

ถูกไหมฮะไอ้พวกที่มันไอ้ตะกันที่มันเกาะอยู่ตามเส้นเลือดมันก็จะปื๊ดปื๊ดปื๊ดออกไปก็คือ

เส้นเลือดโป่งพองนี่คือเส้นเลือดเหมือนท่ออย่างนี้นะฮะ
พอมันปูดออกมาเนี่ยอันนี้ผมไม่ใช่หมอนะแต่ผมไปศึกษามา
คือถ้ามันปูดขึ้นมาอย่างนี้มันมีโอกาสที่มันจะแตกได้
การแตกคืออะไรรู้ไหม ใช่ที่จะแตกคืออะไรรู้ไหมฮะ เลือดมันมันกระทุ้ง
คือหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณยกของหนักออกกำลังกายมาก
เวลา เลือดมันสูบ ฉีดมันแตก รวมถึงเบ่งอุจจาระ เลือดฉีกใช่
คือผนังมันบางเรื่อยจากการโป่งของมัน

พอตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับเป็นอุปกรณ์เข้าไป
เพื่อทำให้ไปห่อไปหุ้มเส้นเลือด
หรือไปแบบไปช่วยแบบให้เส้นเลือดมันไม่แตก
เออสักอย่างเนี่ยผมก็ผมไม่แน่ใจ
แต่ที่แน่น้องน่าสงสารมาก
คือในกรณีนี้ถ้าพูดในแง่คุณหมอก็ถูก

ถ้าจับน้องตรวจตั้งแต่ชั่วโมงแรกเนี่ยเขาจะมีโอกาสรอดไหม

แต่ว่าเพียงแต่ว่าเครื่องมือล่ะจะมีไหมล่ะ

ว่าเขาเป็นกระเพาะก็เลยไม่ได้ไปดูเรื่องเส้นเลือด

ผมคิดว่าหมอกับพยาบาล
เห็นว่าเป็นเด็ก มีหลายๆ
คืออย่างนี้โรงพยาบาลแรกเขาตรวจมา

พอจุกพอส่งมาที่โรงพยาบาลที่สองพระจอมเกล้าที่เพชรบุรีเนี่ย

เขาก็มาดูแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนกับให้เช็คอย่างทันที

คือรักษาไม่ได้ด้วยกำลังเตรียมการจะส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

อันนี้คือที่เขาบอกมานะตามคำอ้าง
โรคที่แบบว่าต้องเป็นแพทย์ที่ชำนาญ
ตอนนี้บางโรงพยาบาลต่างจังหวัดก็ไม่รู้ว่าเรื่องแบบนี้ด้วย
เราก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเหมือนพี่ก็ได้ยินน้อยอะ
ทีนี้ตอนนี้โลกออนไลน์ก็แบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่าย
มุมหนึ่งก็จะไม่เข้าใจโรงพยาบาลว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้

แล้วพยาบาลเนี่ยก็มีรูปกำลังยิ้มอยู่

คนก็บอกเฮ้ยทำไมถึงไปยิ้มอย่างนี้
ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มาบอกว่า
ระหว่างคุณปั๊มคุณจะทำให้แบบหน้าตาให้คนคนป่วยเขาเครียดไปเหรอ

ซึ่ง แต่ว่าน่ากลัวสุดก็โลกออนไลน์

รู้สึกว่าจะมีทางพยาบาลหลายคนเขารู้สึกว่า
เขาโดนหนัก ใช่ ใช่พี่ก็ อ่านอยู่อ่านอยู่ เขาโดนหนัก เขา ก็เลย เขาก็เลยแบบคิดว่าเขา แน่นอน
เขาจะลาเขาตอนนี้โรงพยาบาลขาดเขาก็จะลาออกกันอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ไงล่ะแหมโถ มันก็สองมุมนะ คือคือตามข่าวนี้คุณพ่อ
คุณแม่ไม่ได้ติดใจแต่รู้สึกในโลกออนไลน์เนี่ยแหละ หนัก อ๋ออ๋อ ติดใจ นะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ติดใจผอนะ ที่ผอพูดถึงประเด็นบางประเด็นอะไร
รู้สึกจะอย่างนั้นนะฮะยังมีอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ติดใจการ
กษาแต่ติดใจในสิ่งที่ผอพูดบางประเด็นเดี๋ยวต้องไปดูกันต่อไปว่าเขาว่ายังไง ไม่ยังไม่จบนะฮะ
ครับ เอาละค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะแรงงานเถื่อนค่ะพร้อมที่จะให้จดกันแล้วนะ นะใน กรุงเทพนี่แหละ ถูกต้อง อ๋อ ที่ กลับบ้าน ไปเยอะเลยเนี่ย โอ้ยมีบางคนมาทำล้อเลียน โทษนะฮะนี่ก็บอกช่วยแนะนำมารดาเด็กไปยื่นขอรับเงินช่วยเหลือนะฮะตามมสี่สิบเอ็ดนะฮะจาก อะไรฮะ จาก อ๋อจากโอ เค ปสชโอเค จากไหนอะส ปสช โอเค สป สช
เอาละค่ะปลัดแรงงานนะคะเตือนนายจ้างนะรีบแจ้งใช้ต่างด้าวผิดกฎหมายวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมเพียงเวลาแค่ สิบห้า วันเท่านั้นนะฟังดีๆนะเปิดศูนย์รับแจ้งนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ ทุกแห่งทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะก็นำกลุ่มผู้ผิดกฎหมายเข้าระบบทำงานให้อย่างถูกต้อง
กระทรวงแรงงานเนี่ยพร้อมเปิดศูนย์รับแจ้งการทำงานของแรงงานต่างด้าวนะคะก็โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้แหละค่ะ
กระทรวงแรงงานนะคะหม่อมหลวงปุณธริกสมิติ ปลัดกระทรวงแรงงานนะกล่าวหลังจากที่ตรวจความพร้อมของศูนย์รับแจ้งการทำงานของต่างด้าวนะ
ใน สิบเอ็ด ศูนย์ทั่วกรุงเทพเนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ไปกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมเนี่ยศูนย์ทั่วไทยทั้งหมดนี่มีจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่งนะฮะ
ศูนย์ที่อยู่ในกรุงเทพพร้อมเปิดให้นายจ้างที่จ้างการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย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
กลับบ้านกันไปก็ไม่ต้องกลับมาแล้วมั้งกลับมาก็โดนจับนะสิถูกต้อง
วันเดียวกันค่ะนายสุรเดชวลีอิทธิกุล
ก็เป็นเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมสปส.
กล่าวว่าอยากที่จะขอชวนเชิญให้นายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวนะ
ที่ทำงานอยู่เนี่ยที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย

ซึ่งก็จะเปิดเพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้น
นอกจากนี้ก็ยังมีแรงงานต่างด้าวที่ได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับแรงงานอื่น
หากมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ
สายด่วนเลยนะคะสำนักงานประกันสังคม
หรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางาน
ทำให้ถูกกฎหมายได้เพราะเราก็ต้องการแรงงานต่างด้าว
ไม่ได้เขาไม่ได้กีดกันเพียงแต่ให้ถูกกฎหมายเพราะไม่งั้นมันจะเป็นแรงงานเถื่อน

คือตัวคุณที่เข้ามาเถื่อนคุณก็ลำบาก
เพราะจริงแล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ดีเลยทีเดียวถ้ามาถูกต้อง

วันนี้เรามีแจกเสื้อข่าวใส่ไข่นะครับ

ไม่ใช่ เรามี ไม่ต้องไปบอกเขาหรอก

ใช่ไหมวันนี้สองคนที่ไม่มาน่ะคือใคร

ผมถามว่ามดดำเนี่ยเป็นเกย์คิงหรือเกย์ควีน

คชาพาพญาเก
ควีน พิมพ์ข้อความนี้ให้ครบด้วย

ส่งเข้ามานะครับ ส่งเบอร์โทรกลับแล้วก็ไซส์เสื้อที่คุณต้องการด้วยนะครับ
ผมบอกเบอร์มาด้วยนะบอกไซส์มาด้วยนะ

ตอบมาให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวแจกเสื้อนะฮะ

ใส่หัวเป็นปีก
เป็น พวกแบบว่ากรีกกันเหรอ ใช่ค่ะ สื่อ

มสแพง เป็นคนดูแพงค่ะ ราคาถูกนะคะ โอเคโอเคนะ ช่วงหน้านะ

ข่าวใส่ไข่มีอันเชิญพ่อปู่ศรีสุโธนะฮะ

วันเขาบอกคนถูกสองตัวหกสิบใบ

เดี๋ยวกลับมา อ๋อเหรอ
ก็มีคนส่งจดหมายเข้ามาให้ผมที่รายการข่าวใส่ไข่นะฮะ
ก็เนี่ยนะครับบอกจากบางบัวทองถึงหนุ่มกัญชัย
เนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเพลงส่งมาให้
ตึกหนึ่งนะฮะมีเพลงฝันกลางวันเนี่ยนะฮะ

ให้อ่านให้เล็กน้อยเมื่อวานฉันเจอณเดชน์อัปเดตให้รู้ทั่วกันณเดชน์เดินเข้ามา
ทักตกใจมากเกือบหน้าเกือบขมำณเดชน์เขาขอไลน์ฉัน ไม่นึกไม่ฝันเขาส่งไลน์ทักทุกวันณเดชน์ชวนไปทานข้าว เราได้เซลฟี่ด้วยกันเขาชมว่าฉันน่ารักอยากส
มัครเป็นแฟนฉัน เออ เนอะเนี่ยนะฮะส่งมาเขาส่งมาอย่างนี้
นะฮะคุณแองจิ้มให้ดูเขาใส่ มาอย่างนี้ นะครับ นี่นะฮะ ก็ส่ง มาอย่างนี้นี่ นะ เป็น แบบไปรษณีย์ก็มีอันนี้นะฮะก็ส่งมาเป็นเป็นจดหมายนะครับอันนี้ส่งมาเป็นซองส่งไม่ได้ส่งไปรษณีย์นะนี่ส่งมาด้วยตัวเองใช่ไหมคุณ คุณ ป้า ปรึกษาว่า
ส่งมาบอกว่านี่นะฮะถึงคุณอันนี้ส่งมาเป็นเรื่องพระนะฮะเป็นพระ
เป็นพระอันนี้เป็น ไม่ไม่หลวงพ่อเงินนี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะส่งมาเนี่ยนะ หลวงปู่ทวดเลยเหรอ
บอกว่าถึงคุณแกลนชัย ไม่ไม่ใช่ผมผมชื่อกันชัยนะ อ้าวไม่ใช่เธอสิ
อันนี้ป้าส่งมาผิดละป้าส่งว่าแกลนชัยอย่างนี้ แกลนชัย
แต่ก็น่ารักส่งมาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะรายการที่อ่านจดหมาย
เขาไม่ใช้ เขาไม่เขียนจดหมายกันแล้วนี่นะ ยังเขียนจดหมาย แต่ผมว่ามันยังคลาสสิกอยู่ไง
ไปติดต่ออะไรไปเขียนเป็นลายมือยังไม่เอาเลยให้ไปพิมพ์มา
ใช่ไหม ทำไมอะลายมือฉันสวยมากนะฉันจะบอกให้ เหรอเหรอ

พี่มดดำครับพี่หนุ่มลุกครับ แต่หนุ่มลุก

ลุกลี้ลุกลนกลัวเมียจับได้ นั่นไงแต่

อันนี้ไม่บอกสิ่งที่ต้องการมาเลยคือจะแฉมดดำอย่างเดียว

มาเรื่องต่อไปเรื่องต่อไปนะครับ

อย่างเดียวก็พออะอะอะถ้า ใส่

ไม่ต้องไปไกลนะฮะตอนนี้หลวงพ่อแป๊ะนะฮะได้มีการอัญเชิญหลวงปู่ศุกร์ศรีสุโธ

มาประดิษฐานที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยแห่ร่วมพิธีถวายไข่ไก่ล้นหลามเลยล่าสุดนะฮะ
มีคนถูกเลขท้ายแปดเจ็ดล็อตใหญ่นะคุณผู้ชมหกสิบใบ
งวดที่แล้วอะ เมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมปีหกสิบนี่แหละนะ
วัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะครับที่นครชัยศรีนครปฐมเนี่ยนะครับ
พระครูยะติธรรมมานุยุทธ์นะฮะหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยนะครับ
เกจิดังนะฮะเจ้าอาวาสประกอบพิธีบวงสวงเบิกเนธนะครับ
แล้วก็บูชาพญานาคพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธโดยอันเชิญจากป่าคำชโนธ
จังหวัดอุดรธานีมาปฏิสถานไว้ที่สาราราหูแปดทิศนะครับ

พร้อมกับนำไข่ไก่สดมาถวายกันอย่างล้นหลามเลยนะคุณผู้ชมครับ
หลวงพ่อแป๊ะได้มีการกล่าวนะครับว่าปีนี้เนี่ยนะฮะ
ก็เป็นปีแห่งมหามงคล
แล้วก็เป็นปีของพญานาคที่ให้โชคลาภผู้คนนะฮะ

ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลนะครับแต่ก็ยังคงหลั่งไหลเดินทางไปกราบไหว้กัน
บางรายเสียโอกาสนะครับเนื่องจากเข้าไปไม่ถึง
ก็เลยมีการอัญเชิญพระปู่ศรีสุโธเนี่ยนะฮะ
ให้มาปฏิสถานไว้ที่วัดนะครับ

ซึ่งภายในที่ประทับนั้นนะฮะ

โดยเปิดประชาชนเข้าไปบูชากันนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะมีคนเนี่ยนะครับ

ล่าสุดเขาบอกถูกแปดเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ก็เลยนำไข่ไก่ไปแก้บนเมื่อกี้เห็นไหมฮะไข่ไก่เยอะมาก

กินไข่เยอะไป ไม่เล่น เดี๋ยวโดนเดี๋ยว กินไข่เยอะ ไม่

แต่ว่าบางทีเอาอย่างอื่นไปถวายท่านบ้างก็ได้
แล้วรู้ได้ไงว่าวันหนึ่งเขาเป็นความเชื่อกันเหรอว่าท่านชอบ
ผมก็ไม่รู้คืออย่างเช่นผมเคยคุยสัมภาษณ์เรื่องอะไรนะ
แก้บนที่หลวงพ่อโสธร
ทำไมถึงชอบเอาไก่ไปบนไปวางอะไรอย่างนี้
เขาก็จะบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนหลวงพ่อท่านชอบไก่ชนชอบอะไรอย่างนี้

เหมือนไอ้ไข่ไอ้ไข่ก็ชอบไก่ชนอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเอาไปให้เนี่ยครับพ่อปู่ศรีสุโธ
ซึ่งหลายคนเชื่อว่าท่านเป็นคนแบบกินมังสวิรัติแบบว่า

แต่ไข่นี่ก็มังสวิรัติกินได้เหรอ

แต่ส่วนมากคนบอกว่าท่านชอบกินข้าว

จริงผมว่านั้นน่าจะเอาเป็นแบบพวกผลไม้
แล้วชอบของหอมแล้วกินมังสวิรัติ

เมื่อก่อนกินไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้แบบมีไข่ที่แบบไข่ลม

เขาชอบเอาน้ำแดงไปถวายเนอะ

อืมนะอันนี้ผมไม่เกี่ยวแล้วนะ
น้ำแข็งอะผัดกันผัดกัน เอาเอา

กับใครครับมีเสื้อให้นะคะ มีเสื้อให้
บอกมาว่าพี่ม้าไปกับใคร

นี่มีโคต้าเหรอเดี๋ยวของมดดำก็สองแล้ว
โอ้เรามีสต๊อกจ่ายหมดเลยค่ะ อ๋อเหรออุ้ยตาย

หรืออาจจะไม่ได้ประมาทนะแต่อยู่เนี่ย
มันอาจ จะฆ่า ชีวิตเราได้โดยที่ไม่รู้ตัวเลยเอามาเลยจ้าภาพ
เมื่อช่วงตอนสายที่ผ่านมาของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
นะคุณดูนี่นะคะเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจมาก
นี่ ป้า ต้นมะพร้าวหล่นลงมาทับนางคันจันนาคโอ๊ยคุณ พระ ช่วย เฮ้ยอะไรเหรอ
ครูสอนโยคะหญิงนะคะวัยห้าสิบเจ็ดปี
เธอประสบนะอุบัติเหตุเนี่ย

ใช่คือต้นมะพร้าวอยู่ก็ล้มทับลงมา
อย่างที่คุณเห็นเนี่ยนะเพียงต้นเดียวเลย
หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ย
คนก็มาช่วยกันนะตอนนี้เธอก็มาช่วยกันไปเลย
จะเห็นจากภาพวงจรปิดเนี่ยฮะเมื่อวันที่ยี่สิบเนี่ย

คือพอดีเนี่ยนางเนี่ยสอนโยคะเสร็จนะ

ต้องบอกอย่างนี้ว่าเธอเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวคนดังของสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งนะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยพอเดินออกมาปั๊บเนี่ย

ต้นมะพร้าวมันล้มทับมาเลยต่อหน้าต่อตาเลย
ก็ไปกระแทกนะฮะ
เธอก็บาดเจ็บที่ศีรษะนี่เห็นไหมยังไง
เป๊ะ ใช่อะพี่ มันโผล่ลงมาพอดี

ต้องบอกอย่างนี้ว่าโดนกระแทกไปที่ศีรษะนะ
ใช่เป็นจุดนัดพบเหมือนเสาไฟฟ้าที่ตรงชิดลม
นั่นก็ทุกคนก็เยอะแยะมาก
ต้นหางยูงแต่ว่ามันไปพันเอาโดนเสาไฟฟ้าเนี่ยเสาไฟฟ้าก็ล้มฟาด พนักงาน

นัดพบกันพอดี เสี้ยววินาทีก็รอด

ไปตายเอาตอนเช้าค่ะในวันรุ่งขึ้น
ว่าชาวบ้านในระแวกนั้นก็พยายามที่จะร้องเรียนเจ้าหน้าที่
ว่าทำไมถึงได้บอกว่าไม่ยอมตัดต้นมะพร้าวนี้
เพราะว่าเกรงว่ามันเดี๋ยวไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่ไปสัญจรไปมา
อย่างนี้ บนท้องถนนเคยแล้วนะ
เจ้าหน้าที่ก็มีเพียงแค่มาดูเท่านั้นแหละ
แล้วก็ไม่มีอะไรหรอกนะ

แล้วเป็นยังไงล่ะตอนนี้สามีของนางคันจันทร์นะฮะ
ไปประเมิน ไปไปกล่าวหานะฮะเจ้าหน้าที่ว่าประมาทเลินเล่อ
จึงทำให้ภรรยาเขาต้องตาย
เหตุการณ์นี้นำสู่การดำเนินฟ้องนะฮะ
ฟ้องร้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกันเลย
สิ่งหนึ่งคือกล้องวงจรปิดมีประโยชน์มากเพราะถ้า
ถ้าไม่งั้นไม่มีทางรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น

ส่วนของดิฉันเนี่ยนะคะที่พม่าค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้พม่านั้นน้ำท่วมหนักมาก

แล้วก็พม่าเป็นประเทศที่มีเจดีเยอะมาก

เหตุเกิดคือเจดีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งองค์นะฮะซึ่งสร้างอยู่ที่ริมน้ำ
จมหายลงไปในแม่น้ำอิรวดีต่อหน้าต่อตาประชาชน
ซึ่งกำลังมากราบไหว้นะคะคนพม่านี่คือจะไหว้พระกันหนักมาก
เขาจะเคร่งศาสนามากเลยทีเดียว
ก็เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะเมื่อสองวันก่อน
สื่อพม่าได้เผยแพร่คลิปนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ

ขณะที่เจดีศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดปาโกกู
ซึ่งอยู่ริมน้ำอิระวดี ในเขตมาเกวประเทศเมียนมา
นะคะค่อยซุดลงแล้วก็จมหายไปอันนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ
เลื่อนลงไปถอนลากไปเลยอะ
บางคนยังก้มไหว้อยู่เลยเงยหน้าขึ้นมาเจดี
ค่อยลงไปวิ่งหนีไปเลย

ตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำในแม่น้ำ
เพิ่มระดับสูงจนกัดซ้อเนี่ยพื้นริมตลิ่งเนี่ยซ้อเป็นเป็นขอบขอบเลย
แล้วจมปึ้มลงไปแบบค่อยมาก

มีคนนึงอยู่ใกล้นั่นเลยกำลังไหว้อยู่แล้ว
คนก็ร้องเรียกเขาก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วหายไปต่อหน้าต่อตาอีกมุมหนึ่ง

พี่เมียว อ๋อพี่ม้าไปกับพี่เมียว

ขี่ม้าไปกับพี่เมียวอ๋อโอเค

เออสิ เออเออเออโอเค
เราจะไม่พูดเรื่องเจดี

Tie-in tie-in คุณหนุ่ม

ข่าว ข่าวมีเรื่องน่าสนใจให้คุณผู้ชมได้รับฟังกัน

ช็อปกินบินเที่ยวครบจบในงานเดียวกันนะฮะ
ในบรรยากาศตลาดน้ำกลางเมือง
ช็อปนะฮะสินค้าเรื่องบ้านชั้นนำจากโฮมโปร

สูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากบัตรเครดิต

กับร้านดังด้วยบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่า
บัตรเครดิตกรุงศรีและคะแนนรับบัตรกำนันนะฮะ

เพียงใช้นะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนเท่านั้นเองแทนส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาทิ
สตาร์บัคซิสเลอร์สเวนเซ่นบาร์บีคิวพลาซ่านะฮะอากะนะฮะฟูจิ

บินกับแอร์เอเชียบิ๊กแลกคะแนนบินเร็วขึ้นกว่าเดิม
เพียงใช้คะแนนเริ่มต้น หนึ่งพัน คะแนนโฮมการ์ด
ก็บินฟรีได้แล้วกับเอเชียบิ๊ก นี่ไง
แพ็คเกจท่องเที่ยวราคาสุดคุ้ม บัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่า
บัตรเครดิตกรุงศรีแลกที่พักหรูห้าดาว
ใช้คะแนนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน
แทนส่วนลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิ ยูเขาใหญ่
ริเวอร์แควร์ รีโซเทลรีสอร์ท
เรสดีเทลหัวหินพัทยาการ์เด้นคลิฟ
ลิง๓ตัวรีโซเทลที่ฉันชอบ
ไปเลย พร้อมกับความสนุกสนานบันเทิงค่ะ โดยเนรมิตบรรยากาศ
ให้เป็นตลาดน้ำกลางเมืองแบบไทย
ให้ได้มาช็อปชิมอิ่มอร่อยกับบูธอาหารขึ้นชื่อ
ที่เช่นส้มตำปูทาระบะว้ายหรูหลา
ผัดไทยกุ้งล็อบสเตอร์ข้าวมะทุปายาตรู้จักกันเปล่า
ปลากริมทุเรียนจูใจกับของใช้ของฝาก
ชั่นเสื้อผ้าสินค้าตกแต่งบ้านกว่าร้อยล้านค้า
เพลินใจกับผลิตภัณฑ์ดอยคำดอยตุงและถ่ายรูปย้อนวันวาน
เที่ยวเพลินตลอดงานนะคะบรรยากาศแบบไทย
ก็ย้ำอีกทีนะคะคุ้มความคุ้มเนี่ยนะคะจะจุใจมาก
สนุกสนานในทั้งครอบครัวแค่งานโฮมโปรแฟร์ค่ะ
ที่เดียวเท่านั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเริ่มไปแล้วนะฮะ
ถึงสิ้นเดือนคือ สามสิบ กรกฎาคมที่ฮอลล์ ห้าถึงแปด
Impact เมืองทองธานี สิบ วันเท่านั้นนะคะ

มา แล้ว อ่า อ๋อช็อกกี้มาแล้วครับช็อกกี้นะฮะเอามามามา อันนี้แหละครับ เมามาถึงสดๆเลย ค่ะ มาได้ไหมแองจี้ แกะผิด ไม่ ยอม

ที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเราเออรายการนี้มันไม่มีมารยาทนะชอบกินขนมในรายการอะไรอย่างเงี้ย

คือบางครั้งนะมันก็ต้องเพื่อความอยู่รอด

มันต้องมี favorite ของแต่ละคนสิ

พี่ม้าเขาถามว่าหอมแก้มแบมแบม แบมเป็นไง

น่ารัก น่ารักมากแบมแบมชอบ
อ้าวนั่นไงพูดอย่างนี้ถ้ามดดำมามันก็ต้องบอกว่า

จบแล้วเหรอ มีเสียงกระตักกระตา
กำลังเลี้ยงสาวเลี้ยง อาเบลล่าเบลล่าถูกหามส่งโรงพยาบาล
อะแหมฉันก็ตกใจว่าทำไมอยู่ก็มีเสียง
เบลล่าถูกหามส่งโรงพยาบาลสาเหตุเพราะว่าเกิด
แบบว่าปวดท้องอย่างหนักเลยนะฮะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยกรกฎาคมตอนบ่ายโมงนะฮะ
ขณะที่กำลังถ่ายละครอยู่นะต้องหามส่งโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ
เพราะว่าเวียนหัวคลื่นไส้ แล้วก็ มีตุ๊กตา
ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าอาเจียนอย่างรุนแรงด้วยนะฮะ
มือไม้สั่นปากสั่นไม่มีแรงเลยวิทย์จะหมดสติเนี่ย
เพราะตอนนั้นถ่ายละครเรื่องบุภเพสันนิวาสอยู่
อยู่ช่องสามหนองแขมนี่แหละก็เลยจับส่งโรงพยาบาลเลย
ใกล้เลยโรงพยาบาลวิชัยเวท
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลำไส้
เพราะว่ามันมีลำไส้อักเสบอย่างรุนแรงเฉียบพลัน
แล้วก็ต้องสั่งแอดมินแล้วก็ให้น้ำเกลือกันเลยทีเดียวค่ะ
แอดมิตไม่ใช่แอดมินสิแอดมิดนะคะแล้วก็ให้น้ำเกลือกันเลยทีเดียวนะ
แล้วก็ยาให้ยาเพื่อที่จะหยุดอาการอาเจียน
จนเมื่อช่วงเย็นเนี่ยอาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
จึงมีการส่งตัวนางเอกไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท

หลังจากนั้นแพทย์ก็ตรวจร่างกายเบื้องต้นแบบอย่างละเอียดเลย
สภาพก็คือมีร่างกายขาดน้ำ
แล้วก็อันหนึ่งก็คือเป็นอาการข้างเคียงของอาหารที่เป็นพิษ
แล้วก็ลำไส้อักเสบนะคะ
ให้นอนโรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันเพื่อที่จะเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
โดยมีคุณแม่ปรานีนะฮะ แคมเบลเนี่ยไปเฝ้าอย่างห่วงใยค่ะ

ไปได้ไงล่ะไปได้ไงเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน

อันนี้เนี่ยวินิจฉัยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ
ก็ต้องให้อยู่ที่โรงพยาบาลสักวันสองวันเท่านั้นเอง
เวียเนี่ยเขาไม่ได้ไปเยี่ยมแต่เขาส่งอย่างนี้ค่ะ
ส่งรูปแมวไปแล้วก็แฮชแท็กว่า
พี่แมวจ๋าเป็นกำลังใจให้นะครับ

แม่แฟนคลับก็มาฮึมครึมกันเลยทันที
โฟโต้ไม่รู้เหมือนโฆษณา แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์นะฟันธงกันเลยว่า
นี่คือการส่งกำลังใจ
ของหนุ่มเวียแบบไม่ระบุนะ

คุณเอกกี้นะคะอย่างที่ท่านผู้ชมได้ติดตาม คงถ้า คนได้ติดตามข่าวมา ก็จะเห็นนะฮะ ว่า มี เรื่องกัน เออเอออะ อืม อืม ได้ได้ ได้
เนื่องจากว่าจากคุณเต๋าซึ่งใช้ชื่อว่าคุณเต๋าทีวีภูเนี่ยลงออกรายการ
ก็วิจารณ์เขาว่าเขาแก่เขาขี้เลต่างนานาคุณเอกกี้ก็ปริสขึ้นมาเลย
แล้วก็เป็นกระแสกลับไปกลับมากันอยู่นะฮะจนคุณเอกกี้เนี่ยออกในไอจี
คือแฮชแท็กถึงคุณเต๋าตลอดเวลาแต่คุณเต๋าเนี่ยปิดไอจีเป็นไพรเวทไปนะฮะ
หลังจากเกิดเรื่องนี้ตอนนี้มีโอกาสไปเจอเอกกี้
กี้ก็บอกว่าอยากให้โฟกัสคนที่ทำผิดอยากให้เขารู้ตัว
อยากให้รู้ว่าสิ่งที่ทำมานั้นไม่ถูกต้องวงการบันเทิงนักข่าวกับดาราต้องถ้อยที
ถ้อยอาศัยกันไม่ใช่มานั่งวิเคราะห์เรื่องส่วนตัว

จะคอยตามดูในรายการถ้ายังไม่หยุดจริงพี่
จะรวบรวมรายชื่อ ดาราแล้วไปที่กสทชเลยว่าคุณนั้นทำอะไร
พี่มาอันนี้เป็นภาพตัดต่อนิดนึง อะไร
คือถ้าไม่รู้อะไรจริงอย่าพูดถ้าเขาจริงใจเรายินดีจะรับฟัง
และไม่ต้องบอกโทษก็ได้คืออยากให้คุณปรับทัศนคติในการทำงานมากกว่า
จริงไม่ใช่แค่ครั้งนี้พอย้อนไปดูเนี่ยเราโดนหลายครั้ง
ตอนนี้สภาพจิตใจก็ล่มลงมาแล้วค่ะ

ขอโทษกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์
เรื่องคุณเอกชัยเอื้อสังคมเศษก็คือคุณเอก
คือเขาก็บอกว่าเขาขออภัยที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น
แล้วก็ขอน้องรับคำติติงแล้วจะนำมาปรับปรุงขออภัยแทน
และได้บอกกับผู้อำนวยรายการแล้วว่าให้ปรับปรุงด้วย
ถ้าจะอ่านเลยก็มันขยายไม่ได้
คือสรุปคือทางต้นสังกัดเขาได้บอกแล้วใช่ไหม

คือมัญญาชาแนลออกมาแล้วนะคะแล้วก็มีการสัมภาษณ์คุณเต๋า

เป็นการสัมภาษณ์ เขา มีคลิป เออแล้วเมา กัน เฉย

หนังสือขอโทษถูกต้องหนังสือขอโทษ
ชัย เหมือน คือเขาทาง
ทางช่องมายาชาแนลเนี่ยขอโทษ แต่คุณคุณเต๋าบอกว่าไม่ ไม่ขอโทษ ไม่ขอโทษ
คุณเต๋าเขาออกมาสัมภาษณ์บอกไม่ขอโทษบอกว่าฉันไม่คุยกับกระเทยเขาว่างั้นฉันคุยเขาคุยแต่ผู้ชาย ใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาบอกบอกว่าเขาไม่เคยใช้คำว่ากระเทยเลย เขาเพียงแต่ใช้ อ่า
คำว่าไบโพล่า นั่นคือเอกกี้แต่ว่าเต๋าอะพูดว่า พูดว่า แต่เต๋า พูดว่า ก็ไม่ไม่พูดด้วย เต๋าพูดคือเต๋าเนี่ยมาให้

ของแบบเป็นอาชีพของเขาแล้วก็ทางต้น
สังกัดของเขาเนี่ยได้มีการทำสคริปต์มาให้เขาอ่านแบบนี้เขาก็พูดไปตามสคริปต์
วิพากษ์วิจารณ์นู้นอย่างนี้แต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าจริงแล้วไม่เห็นจำเป็นต้องมาคุยอะไรกับเขาเลย
อะส่วนไอจีของเอกกี้นะคะก็มีดาราเข้าไปเป็นแฮชแท็กทีมเอกกี้กันแบบว่า
มากมายเลยมีแตงโมแตงโมนี่คือประกาศขายกระเบื้องเลย
นะฮะแรงเลยทีเดียว ไม่ธรรมดา

เนี่ยแตงโมแตงโมเนี่ยเมลอนเมลอนเนี่ย
ฝากร้านขายกระเบื้องปูพื้นขนาดสี่คูณสี่นิ้วให้พี่เขาเขย่งตีนยืน
ขอโทษค่ะ ให้อย่างยืนเผื่อโดนไล่ออกจากทุกรายการ
ซึ่งแถมหนึ่งเผื่อเขย่งมากและเมื่อยใช้อีกแผ่นไว้พัก
เท้าอีกข้างก้น ร้อนระดับ ไฟนรก เอ่อ กัน ร้อนกัน ไฟอ่า
แล้วก็ต้นหอมต้นหอมโพสต์นี้เพื่อชาติจริง

แสดงว่าทุกคนโดนไอ้เต๋าหมดอย่างนี้เหรอ?
ก็ค่อนข้างพี่อันนี้เท่าที่ดูจากแฮชแท็ก

คนที่เป็นประเด็นกันมากที่สุดคือพลอยเชอร์มานที่โดนบ่อยเยอะ
คือแตงโมกับเชอร์มานที่มีคดีกัน
ไม่ใช่คดีเขาเรียกว่าเป็นการโต้ตอบกันแรงหน่อย
เชิญมาก็บอกตบมือให้พี่รัวออกมาจากใจมากมาจากใจพลอยด้วย
โอ๊ตประโมทผมนี่ขนลุกไปหมดเลยครับ
ขนลุกนี่คือชอบ ปวดท้องอึ อืมนะคือคือ
คือจริงแล้วนะคือถ้ามองอีกมุมหนึ่งไม่รู้ผิดหรือถูกนะ

แต่ผมมองว่าถ้าเป็นเมื่อก่อน
ดาราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกล้าออกมาพูดไง
คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง

แต่อย่างนี้คือบางทีแบบเต๋าอาจจะออกมาพูดในมุมที่แบบมันเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
กี้เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเขาก็รู้สึกว่าวันนี้เขามีสื่อในมือ

เขาก็พร้อมที่เขาจะตอบโต้ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรอย่างนี้
เออ มันเป็นคือสื่อเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ใช่ไหมทุกคนมีทุกคนเป็นเจ้าของสื่อหมด

ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้เหมือนกันว่าทำไมเธอถึงมาด่าฉันแบบนี้

มึงไปดูหนังหน้ามึงบ้างดิ

สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการวิจารณ์อะไรอย่างนี้
ควรเป็นอักษรย่อหรือฉายาค่ะ ใช่เพราะถูกไหมคะเราก็ไม่ได้ว่าใคร สมมติเป็นนาง คิดว่าไม่วิจารณ์ปะโจ อ่าอ่า
เจ็ดแล้วเขียนนะฉายาเออแล้วก็อย่างคุณกิตก็อะไรนะไอ้ตีตาส่อน เขาจะเขียน ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันเป็นน่ารักน่ารักอะคือ ใช่ใช่มันต้องไว้ชีวิตกันบ้างถ้าถ้าเอาเรื่องสรีระหรือว่าเออเป็นสิวหน้าผีอะไรไม่รู้จะไม่รู้มันจะยังไงอะจะแก้ยังไงอะ หนูว่าอีอ้วนอย่างเงี้ยหนูก็โกรธนะแต่ก็ ก็มันอ้วน แต่โดยไม่แต่แต่โดย
โดยส่วนตัวนะผมรู้จักทั้งสองฝ่ายนะทั้งคุณเอกกี้ด้วยทั้งคุณเต๋าด้วยนะแต่ในมุมนี้ผม ผมไม่เห็นด้วยกับคุณเต๋า
ใช้คำว่าไม่เห็นด้วยคุณเต๋านิดนึงคืนนี้มีหล่อล่าผี หล่อล่าผีวันนี้นะฮะก็มีหล่อล่าผี
นี่แหละฮะตอนสี่ทุ่ม ผีซอมบี้วันนี้ผีซอมบี้ ผีซอมบี้
รายการเรามันหมดเร็วเนอะยังเพลินอยู่เลยอะ ยังมียังมีอีกหลายเรื่อง
ขอต่อเวลาหน่อย ไม่ได้คุณจอมขวัญก็มารอแล้ว
ทุ่มคืนนี้นะฮะผีซอมบี้นะครับ
เดี๋ยวหมดรายการเรามีคุณจอมขวัญถามตรงนะครับ
โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ